พวกมึงไม่โกง ถนนจะทำด้วยทองให้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

ดูป้ายนี้เห็น ไหมพลังงานไทยต้องเป็นของคนไทย ฮะ
แล้วก็ตามด้วยประโยคที่น้ำแข็งว่าอยากจะเปิดใจเหลือเกิน
อยากรู้ว่าป้ายนี้มันยังไงนะ
ใครที่ผ่านเส้นมิตรภาพช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบ
ที่โคราชเนี่ยจะสะดุดตากับป้ายนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วบรรทัดล่างสีแดงสุดท้ายเขียนเอาไว้ว่าอะไร
บอกว่าเรือจ้างน้ำมันพระเจ้าขอสนับสนุนคนที่ต่อสู้เรื่องนี้ด้วยความจริงใจ
ถามไปถามใครดีอะ
ไปถามคุณนิพนธ์ทองชั้นอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ก็เผยถึงที่มาค่ะ ว่าขึ้นป้ายนี้มาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งและอาจ
อั้นตันใจเหลือเกินเศรษฐกิจมันซบเศร้า
มาจากปัญหาราคาน้ำมันแพงแล้วก็เลยอยากจะทวงคืน
ทวงคืน พวก ปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะ
ซึ่งข้อความนี้เขาบอกว่าอ้าวข้อความนี้มาจากไหน
เป็นวาธกรรมของท่านคึกฤทธิ์ที่เคยบอกเอาไว้ไงว่า
ถ้าเกิดนักการเมืองไทยหยุดโกงสองปีนะนะ อืม
ถนนประเทศไทยจะปูด้วยทองคำยังไงก็ได้
ก็เลยสั่งให้ติดป้ายนี้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง

นอกจากนั้นนะคุณนิพนธ์ยังเรียกร้องให้รัฐบาล
หยุดอ้างอิงราคาน้ำมันจากสิงคโปร์

ซึ่งหากรัฐบาลคิดราคาเองโดยที่ไม่ต้องอ้างอิงราคาสิงคโปร์เนี่ย
ราคาน้ำมันจะถูกลงเศรษฐกิจจะกลับมาดีขึ้น
แล้วก็ย้ำด้วยนะว่ารัฐบาลแต่ละชุดไม่ควรเสนอนโยบายแจกเงิน

เพราะว่าราคาพลังงานถือว่าเป็นสารตั้งต้นของปัญหาทั้งหมด

ก็เลยสื่อข้อความบนป้ายเตือนสติ
กระตุ้นให้รัฐบาลเนี่ยทวงคืนต่างประเทศกลับมาเป็นของประชาเอ่อเอ่อทวงคืนกลับมาเป็นของประชาชน
คือก็ต้องให้ข้อมูลว่าประเทศไทยเป็นประเทศนำเข้าน้ำมัน

ก็เราไม่สามารถจะผลิตน้ำมันได้เท่ากับความต้องการใช้ของคนในประเทศนะฮะ